คุณผู้ชมครับข่าวต่อไปนี้ให้ใช้ชื่อเรื่องว่าหัวร้อนจนได้เรื่องอืม
แท็กซี่คันหนึ่งเขาไม่พอใจที่ถูกรถเก๋งข้างหลังอะแซงไป อ่า
ต้องการจะเอาคืนมันต้องแซงคืนให้ได้
นะฮะก็ขับไล่กันไปคันรถเก๋งเห็นแท็กซี่ตามก็เลยต้องขับหนีหนี
กันไปที่ความเร็วหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
พยายามจะไลฟ์สดขณะที่เขาพยายามจะแซงแล้วแซงสำเร็จ
แซงปุ๊บรถเสียหลักกระแทกเสาไฟฟ้าอัดก๊อปปี้ร่างเนี่ย
บาดเจ็บสาหัสเลยครับ โอ้โห

ไล่บี้กับไอ้คันนี้มาไอ้นี่ออกซ้ายแล้ว
นี่แท็กซี่ขึ้นขวา นี่แฉลบเข้าขวานี่ ออกมานี่
คุณผู้ชมคงจะมีคำถามว่าทำไมเหยียบได้ถึงร้อยแปดสิบ

ของแท็กซี่หลังจากที่แซงเขาได้ พับกับเสาไฟฟ้าแบบนี้เลย
อ่าเกือบขาดเกือบขาด

ว่านี่กำลังแบบขับพยายามแซงเขาอยู่อะไรแบบนี้ฮะ

โอ้ตายแล้วคือเวลาไปสอบใบขับขี่เนี่ย

มือทั้งสองมือของท่านเนี่ยต้องจับพวงมาลัย

เป็นเส้นทางตรง ตรงเลยโล่งเลยตีหนึ่งฮะของวันที่สิบหกที่ผ่านมานี่แหละนะฮะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นก่อนถึงแยกตัดเข้าถนนพุทธมนตรสายห้ามราวห้าร้อยเมตร
ซี่คันนี้ระหว่างที่เขาแซงรถเก๋งคันหน้าได้เนี่ยเสียหลักสะบัดแล้วก็ไปอัดก๊อปปี้อยู่กับเสาไฟกลางลำเลย
สภาพนี่ฟาดอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะด้านของรถด้านบนรถเนี่ยที่ฟาดก็เสียหายอย่างหนักรถเกือบจะขาดจะพับเข้าหากันเลยนะฮะใน
ครุฑบัวแล้วก็มือถือสองเครื่องคาดว่าเป็นของคนขับแหละเพราะว่าในตอนที่ไปเจอไม่มีผู้โดยสารนะฮะ
แล้วที่สำคัญมือถือยังคงไลฟ์คาอยู่นะ อืม
ยังค้นสดเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยันจบอะครับ ค่ะ
บันทึกภาพตั้งแต่คนขับแท็กซี่
จนกระทั่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคลิป
มันเห็นทุกอย่างขับตามรถเก๋งคันหน้าแซงขึ้นไป
เขาขับมาตั้งแต่ถนนบรมราชชนนานี
ไปตัดกับถนนพุทธมนตรสายสาม
ขณะที่เกิดเหตุแท็กซี่แซงคันหน้าได้พอดี
แล้วอย่างที่เห็นในภาพมันคือเนินสะพานพอดี
สะพานข้ามคลองมันก็กระโดดใช่ไหม
มันก็ฟาดเสียหลักหมุนไปฟาดกับเสาไฟ
เคราะห์ดีไม่ได้มีผู้โดยสารนะครับแท็กซี่ขับมาคนเดียว
ทีนี้ถามว่าคนขับรถเก่งที่เป็นคู่กรณีเขารู้เรื่องไหม

เขาคือนายกิติชัยวัชรกมลเป็นคนขับรถเก่งคู่กรณี
หลังจากเกิดเหตุเขาจอดลงมาช่วยคนขับแท็กซี่ด้วยนะ

เขาให้การแบบนี้ระหว่างทางขับรถ

เดินทางกลับบ้านย่านพุทธมนตรสายห้า

ในช่องทางด่วนของถนนบรมราชชนนีขาว
ออกฝั่งตรงข้ามสอนอคู่ขนาดลอยฟ้า

เขาก็เลยก็เลยแซงไง

ไล่บี้มาบี้มาเขาก็เลยขับหนีด้วยความเร็ว
แล้วตอนนั้นเขาเร็วสุดที่เขาทำได้คือหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วคิดดูว่าแท็กซี่จะแซงเขาได้ต้องเร็วเท่าไหร่

จนไปถึงทางแยกต่างระดับพุทธมนตรสายสี่แท็กซี่มาแล้วครับ
รถเนี่ยพยายามจะเข้าช่องคู่ขนานเขาก็เลยชะลอจะเลี้ยวซ้าย
เพื่อเข้าพุทธมนตรสายห้าจังหวะนั้นเขาอยู่ช่องซ้ายแล้ว
และเห็นในภาพมันเป็นเนินสะพานแท็กซี่แซงได้พอดี

แท็กซี่กระโดดขึ้นสะพานไปแล้วก็พลิกคว่ำไปเอง

ตำรวจก็เดี๋ยวต้องรอสอบสวนคนขับแท็กซี่
พอให้เขาหายบาดเจ็บแล้วก็มาสอบสวนก่อน
แต่หลักฐานทุกอย่างมันคือในไลฟ์ที่แท็กซี่เขา

ตอนนี้คนขับแท็กซี่ยังอยู่ที่โรงพยาบาลที่นครปฐม
เห็นไหมฮะอย่าไปแซงคืนกันเลยก็ปล่อยเขาแซงไปสิเนอะ นะฮะ ค่ะ
มันไม่มีอะไรที่จะได้เลยมีแต่เสียกับเสียนะ
เสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียชีวิตเสียจิตใจเสียความรู้สึก

ไปเลยนะแล้วก็แบบนี้อย่างที่น้องก๊อฟบอกครับ
ถ้ารีบให้เขาไปก่อน ก็ไปแซงคืนเหรอครับเออ